คุณผู้ชมข่าวนี้คุณผู้ชมต้องตามต้องดูกับเราเลยไม่น่าเชื่อนะเป็นเหตุการณ์ที่สระบุรี ลูกน้อง ถูกเจ้านาย ทำโทษด้วยการปัสสาวะใส่หน้า
ลูกน้องเป็นผู้ชายนะเจ้านายเป็นผู้หญิงชื่อว่าเจ๊ข้าว คือเหมือนกับ ลูกน้องทำไม่ถูกใจอะเรียกให้มาหาให้มากราบเท้าขอโทษ
แต่กลายเป็นว่าถูกลูกน้องคนอื่นที่เป็นผู้ชายยืนล้อมเอาไว้แล้วให้ผู้ชายคนนี้นอนราบไปกับพื้น

คล่อมถกกระโปรงแล้วปัสสาวะรถหน้า

ลูกน้องคนนี้บอกว่าเรียกผมว่าอดีตลูกน้องได้ไหม

แล้วก็ไปแจ้งความไปร้องกองปราบค่ะ
เพราะว่าเจ๊ข้าวนอกจากจะปัสสาวะรถหน้าแล้วนะ
ไปโพสต์ประจานว่าเนี่ยปัสสาวะลดหน้าแล้วด่าแบบหยาบคล้ายมากค่ะ
นะ ค่ะพี่

ฮัลโหลครับพี่
นะถ้ามึงไม่อยากตายนะมึงเลิกโพสต์แล้วนะ
กูตามมึงมากูไม่อยากยิงมึงจริงหรอก
แล้วลูกน้องเจ๊ข้าวมาขู่แบบนี้ค่ะ
นี่คือคลิปเสียงในธรรมนองที่ว่า
ในอามไปโพสต์ข้อความอะไรนักหนา

ถ้าไม่อยากตายก็ให้ไป ขอโทษ เจ๊ข้าวซะนะ โพสต์เรื่องอะไรครับโพสต์เรื่องอะไรครับพี่
ต้นเหตุของคลิปเสียงนี้นะคะ
ในอามเนี่ยบอกว่าถูกเจ๊ข้าวปัสสาวะใส่หน้า
ที่ในอามไปโพสต์ขายกระเป๋าค่ะ

เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราตามเรื่องนี้ค่ะ

ในอามบอกว่าผมเนี่ยนะเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง

ก็จะรับงานส่งของให้เจ๊ข้าว
วันหนึ่งก็สี่ห้างาน
ปรากฏว่าเจ๊ข้าวส่งลูกน้องมาขู่
บอกว่าถ้าไม่อยากมีเรื่องให้ไปขอโทษเจ๊ข้าว
เพราะก่อนหน้านั้นยี่สิบเก้าเมษายน
ในอามไปโพสต์ขายกระเป๋าสามใบ

แต่ในอามบอกว่าก็เจตนาดี
โทรไปบอกเจ๊ข้าวก่อน

เขาก็เลยไปขายเจ้าอื่น
เขาก็เลยโพสต์ข้อความว่า

ก็เลยพิมพ์ตอบโต้กันไปมา
ด่ากันไปด่ากันมาจนเรื่องมันบานปลายค่ะ

ให้ลูกน้องเป็นผู้ชายสองคน

ไปกราบขอโทษเจ๊เขาที่บ้านนะ
ในอาร์มบอกผมก็กลัวเรื่องมันจะบานปลาย

รถจักรยานยนต์ไปหาเจ๊ข้าวที่บ้านตอนเที่ยงคืน
เข้าไปถึงก็ไหว้สวัสดีเจ๊ข้าวแบบสุภาพ

มีลูกน้องผู้ชายสี่ห้าคนลูกน้องของเจ๊ข้าวอะ

เจ๊ข้าวใส่ชุดนอนเป็นกระโปรงนะคะ

เหมือนกับเป็นการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เลยนะ

สไตล์เขาอะเขาต้องมีการทำร้ายร่างกายแน่นอน
แต่ถ้าการทำร้ายร่างกายครั้งนี้แล้วมันจบปัญหาได้

เจ็บจบเจ็บซะจะได้จบ ก็เลยนอน ก็หวังว่าเขาคงจะกระทืบ
ผมก็นอนหลับตา เพื่อน้อมรับชะตากรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
แต่ระหว่างหลับตาปั๊บผมรู้สึกว่ามีน้ำมาหยดเข้าหน้าผม ผมเลยลืมตาขึ้นมาดู
โอ้โหพี่ สิ่งที่แบบ ทำร้ายศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้ชายคนนึงอะพี่
ฉี่ใส่หน้าผมอะ ผมแบบชาชาแบบดิกเลยอะแบบ ทำอะไรไม่ถูก
ผมช็อกอะช็อกแบบ คนที่เราเคยไหว้คนที่เราเคยเคารพ
คนที่เคยจัดงานวันเกิดให้เราคนที่เราเคยรักเขาจนแบบเรียกเขาว่ามี
คือเคารพเขาเหมือนแม่เลยนะผมเคารพเขาไม่ต่างจากแม่คนนึง
เขาดีกับผมอีกมุมหนึ่งเขาเป็นคนดีนะ เป็นคนที่น่ารักนะ
เอาใจใส่ลูกน้องแต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรทำให้เขาเปลี่ยน
ไม่ทราบเหตุผลเลย นั่นแหละ ช็อกช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก
โอ้โห นี่คือเรื่องราวของในอาร์มค่ะ ครับ
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าผู้เสียหายไม่ได้มีแค่ในอามคนเดียว อืม
บอกว่าเรื่องราวของเธอเนี่ยเกิดขึ้นสิบแปดเมษายน
ตอนไปจ่ายตลาดโดนเจ๊ข้าวกับลูกน้องที่เป็นผู้ชายสิบกว่าคนมาล้อมรถ
มาทวงหนี้ที่เธอติดอยู่ห้าหมื่นบาทแต่เธอใช้คืนไปสองหมื่นห้าพันบาทแล้วนะ
เธอโดนเอามือถือตบหน้าและบังคับให้เธอกราบเท้า

แล้วก็ขู่เธอว่าถ้าเจอที่ไหนจะกระทืบซ้ำ
เธอก็เลยไปแจ้งความนะคะที่สพเมืองสระบุรีตั้งแต่ยี่สิบเมษายน

คุณปั๊บบอกว่า เธอถูกเจ๊ข้าวเอาเรื่อง
แล้วก็เอาเรื่องของเธอไปโพสต์ขู่ประจานทางเฟซบุ๊กอีกแล้ว
เหมือนกับที่ไปโพสต์เรื่องราวในอาร์ม

แล้วก็ส่งพวงหลีดมาให้เธอที่บ้านอีกต่างหาก
เธอก็เลยบอกว่าโอ้ไม่ได้แล้วแบบนี้เธอกลัว
ก็เลยไปแจ้งความที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางด้วยนะคะ

ค่ะ ก็มีโพสต์ทางโซเชียลอะค่ะว่า
จะเป็น ใช่ค่ะ

เดี๋ยวลูกปืนจะตามไปทีหลังแด่คุณปั๊บ
นี่ผู้เสียหายสองคนแล้วนะคะ ครับ
วันนี้ค่ะเราส่งเนติชาวนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปไปบ้านเจ๊ข้าว
ไปบ้านเจ๊ข้าวที่สระบุรี
ไปเจอสามีเจ๊ข้าวค่ะในโจค่ะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามจะสอบถามเรื่องนี้

เผื่อมันจะไม่จริงหรือยังไงเจ๊จะได้ชี้แจง
แต่ว่าสามีของเจ๊ข้าวบอกว่า
เจ๊ข้าวยังสะเทือนใจมากเลย

ผู้เสียหายด่าเจ๊เขาสารพัดสารเพ
ยังเสียใจอยู่มากเสียความรู้สึกมาก

ไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลอะไรเลยนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาเรื่องของในอามก่อน
ก็ในอามเอากระเป๋ามาขายเจ๊ข้าว

แต่ในอาร์มเอาไปโพสต์เยอะเย้ยในโลกออนไลน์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
ใช่ตั้งใจสั่งสอนคือปากดีมากไง

เขาว่าเดินเยี่ยวรถเลยแค่นั้น ใช่ ก็คือฉี่ฉี่โดนโดนเลยป่ะครับ
โดนทั้งตัวขึ้นไปตั้งแต่ขาขึ้นไปเลย
แต่คุมผ้าไว้หมดนะไม่ได้อะไรขนาดนั้น

แต่เขาก็อ้างเหตุผลอะไรต่างนานานะ

ไม่ได้ออกมาค่ะเจ๊เขายังสะเทือนใจ
เพราะเจ๊โดนว่าเขาบอกแบบนี้นะคะ
เมื่อช่วงบ่ายค่ะตำรวจภูธรภาคหนึ่งสนธิ กำลัง อ่านี่นี่นี่

วันนั้นที่อาร์มเข้าไปแจ้งกองปราบใช่ไหม

นอนแบบนี้เนี่ยเจ๊ข้าวคล่อมแบบนี้

เขาเลยบอกแม่ทำกับผมอย่างนี้ได้ยังไง
เจ๊บอกเจ๊ฉี่เจ๊ฉี่จริง ใช่

มีเจ๊บอกว่าเจ๊เขาฉี่ใส่หน้าจริงค่ะ
เนี่ยค่ะ

ตำรวจเอาหมายสารไปค้นเลยบ้านเจ๊ข้าว ครับ

ออกมารับตำรวจพาไปค้นบ้าน
คือทีมข่าวบอกว่าการตรวจค้นในครั้งนี้นะคะ
ก็เป็นการตรวจค้นหาสิ่งที่เชื่อมโยงกับคดีนั่นแหละค่ะ
ว่าตกลงแล้วเป็นเจ้าหนี้เป็นเจ้าแม่เงินกู้หรือเปล่า

อันนี้ก็ต้องตรวจสอบให้ชัดครับ

มันก็ไม่ได้มีสิ่งของผิดกฎหมายอะไรที่บ้านเจ๊ข้าวนะคะ
แต่ก็ต้องเรียกเจ๊ข้าวไปสอบปากคำที่สพเมืองสระบุรี
ก็มีผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีไปร่วมสอบปากคำด้วยค่ะ

ใช่ค่ะเพราะว่าในอามบอกต้นเหตุมุมนึงใช่ไหม
สามีเจ๊ข้าวบอกเรื่องราวอีกมุมหนึ่ง